คุณผู้ชมคะไปดูคลิปคลิปหนึ่งตอนนี้คนแชร์กันเยอะแล้วก็คอมเมนต์กันเยอะมากนะคะ
มีผู้หญิงคนนึงไปต่อว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่กำลังช่วยเหลือคนเจ็บ
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าตัวเองเป็นพยาบาล
แล้วกู้ภัยเขาอัดคลิปเอาไว้ ไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยค่ะ
นี่นะครับบอกเป็นพยาบาลครับเขามาด่ากู้ภัยนะครับ
ไม่ยอมบอกได้อยู่โรงพยาบาลไหนนะครับ
ไม่ผมก็ถามไงว่าคุณเป็นอยู่พยาบาลโรงพยาบาลไหนครับ
คุณสภาพคุณไม่พร้อมที่ทำงานด้วยซ้ำ
ดูนะครับอ้างตัวพยาบาลครับ
แต่ไม่รู้โรงพยาบาลไหนนะครับมาโวยวายที่เกิดเหตุนะครับบอกเป็นพยาบาล
อืม
เป็นพยาบาลแล้วยังไงจะมาช่วยหรือว่ายังไง

เขาบอกว่าเขากำลังจะเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บที่ถูกมอเตอร์ไซค์ชน
ได้รับบาดเจ็บอยู่ที่ถนนสืบสิริทางผ่านเข้าเมืองนครราชศรีมา
แล้วมาเจอกับผู้หญิงคนนี้ค่ะสวมเสื้อสายเดี่ยวสีดำ
ทะเลาะกันคือผู้หญิงก็เข้ามาเหมือนต่อว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ตอนที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บเนี่ยแล้วก็บอกว่าเธอเป็นพยาบาลนะอืม
ก็เลยมีการอัดคลิปกันเกิดขึ้นแล้วก็ถามเนี่ยเป็นพยาบาลทำไมสภาพดูไม่พร้อมทำงานเลย
อยู่โรงพยาบาลไหนก็ไม่บอก
พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปหลายคนวิภาควิจารณ์เยอะนะคะ
ถามว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้เป็นพยาบาลจริงหรือเปล่า

ใครผิดใครถูกอะมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
คือเจ้าหน้าที่คนอื่นเขาก็ช่วยคนเจ็บกันนั่นแหละ
เออแต่สองคนนี้ทะเลาะกัน แต่สองคนนี้ก็กลายเป็นว่า

ใช่ ทีนี้ชาวเน็ตน่ะแหมความชาวเน็ตอะเนาะ

ขุดคุยรูปผู้หญิงที่ใส่สายเดี่ยวสีดำคนนี้

เท่าที่รู้จากข้อมูลที่ไปขุดคุยมา

ไม่เป็นไรทีมข่าวทรัฐทีวีตรวจสอบให้ก็แล้วกัน

ก็เลยไปที่เครือข่ายสถานพยาบาลในพื้นที่เกิดเหตุ

ปรากฏว่าไม่ได้เป็นพยาบาลจริงค่ะ

แต่รู้มาว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นแฟนหรือญาติของคนเจ็บที่ถูกมอเตอร์ไซค์ชน

ทีนี้เราก็ติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่เป็นคนถ่ายคลิปด้วย

เจ้าหน้าที่บอกว่าอยู่ผู้หญิงคนนี้ก็มาด่าเขาด้วยคำหยาบคาย
ตอนโดนด่ายังไม่ทันได้อัดคลิปไว้เพราะอยู่ก็เข้ามาด่า
โมโหด้วยก็เลยด่ากลับแล้วค่อยมาถ่ายคลิปทีหลัง
ตัวกู้ภัยเองก็บอกว่าเขาก็ยอมรับผิดแล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปนะ
ในฐานะเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาควรที่จะ ปฏิบัติหน้าที่ตรงนั้นก่อน
ก่อนที่จะมาโต้เถียงกันกับคนที่อยู่ระแวกนั้นก่อนที่จะมีการใช้คำหยาบคาย
เขาขอโทษที่เขายับยั้งอารมณ์โมโหไม่ได้แต่เขายืนยันว่าเขาถูกด่าก่อนจริงจริงอะ
ทั้งที่ตัวเขาตั้งใจจะเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บแต่อยู่ต้องมาถูกด่าด้วยถ้าคำหยาบคายแบบนี้